รัวค่ะให้กับทีมงานทุกท่านเลยนะคะช่างภาพช่างผมทุกอย่างเลยนะคะ
รวมไปถึงน้องทุกคนด้วยนะคะกับรางวัลนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เราเดินทางไปรับรางวัลรายการข่าวบันเทิงยอดเยี่ยม

แน่นอนก็คือรายการบันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงโอ้โห

เป็นงานจากการประกาศผลรางวัลพิคเนสวนครั้งที่สิบนะคะ
นะคะก็โหไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาสี่สาวเลยนะคะ

ก็รางวัลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่สร้างกำลังใจให้คนทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังค่ะ
ซึ่งพวกเราทุกคนนะคะก็จะตั้งใจพัฒนาแล้วก็ผลิตข่าวบันเทิงดีมาสู่สายตาแฟนรายการนะคะ

อะไรเนี่ยงงมากเจอใครบ้างในงานน่ะ
ในงานเดียวกันดิฉันเจอคนนี้เลยคุณกองทัพพีค
ได้รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม
เกาหลีมากเลยเอาตรงเดินผ่านฉันจำแทบไม่ได้ฉันคิดว่า

ใช่เขาเป็นไส้ติ่ง ไม่ เขาหายยังอะ
นี่ไงเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเจ๊ใจเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็เลยขออัปเดตอาการนิดนึงไส้ติ่งอักเสบกันหน่อย
น้องพีชบอกว่าตอนนี้ต้องรักษาอาการฝี

หลังจากนั้นค่ะแพทย์จะนัดวันผ่าตัดไส้ติ่งอีกครั้งหนึ่ง
อาการโดยรวมก็ดีขึ้นไม่ปวดท้องรุนแรงแล้วนะจ๊ะ
แต่การใช้ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไปค่ะ

เพื่อที่จะได้ไม่กระทบกระเทือนมากคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องการเต้นเรื่องนี้พักไปก่อนเลยพักยาวไปก่อนเนาะ
ส่วนเพลงที่จีนค่ะก็มีแพลนที่จะปล่อยนะคะ

น่าจะปล่อยให้ได้ฟังเนี่ยก็ประมาณเดือนหน้านะคะ
เดี๋ยวไปส่งกำลังใจให้น้องพีคนิดนึงจ้า
ตอนนี้ไม่ปวดท้องแล้วครับแต่ว่าต้องมีทานยา
ก็มีทานยาแบบกับอาหารบ้างก่อนอาหารอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ต้องทุกอย่างต้องช้าลง
แล้วก็ต้องดูแลเรื่องอาหารให้มากขึ้นนะครับ

เป็นอาการอัปเดตกันไปนะแต่ขอให้น้องหายเร็วนะ

เมื่อวานนี้เดินมาเราสะดุ้งอะสะดุ้งหล่อมากหล่อมากอะเดินทางมารับราง
พิธีกรชายดีเด่นในงานเมื่อวานนี้ด้วยเหมือนกันนะคะนักข่าวก็เลยถามถึงลูกคนที่สาม
ที่อยู่ในท้องภรรยาสุดแซ่บอย่างคุณแม่ลิเดียหน่อย
แมทเนี่ยบอกว่าเรื่องเพศนะเดี๋ยวไปรอลุ้นพร้อมกันตุลาคมนี้รู้แน่
ส่วนอายุคันค่ะตอนนี้ย่างเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วนะคะ
คุณแม่ลิเดียเนี่ยแข็งแรงดีนะจ๊ะเซ็กซี่ดีด้วย
ส่วนสองพี่น้องดีแลนด์กับเดมี่จะเหอะน้องขนาดไหน
ไปฟังความน่ารักของครอบครัวนี้กันหน่อยค่ะ
ดิเล่นแน่นอนเข้าใจเร็วเขาก็เข้าใจว่ากำลังจะมีน้องอีกคนนึงนะอะไรอย่างนี้
ส่วนเดมมี่ก็เหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าเขาก็เหมือนจะเหมือนจะเห่อน้องมากกว่าคนอื่นๆเลยนะ
คือพอพอเดียเดินไปไหน และเดมี่เห็นเขาก็จะเอ้ยก็จะคอยเหมือนช่วยเดินช่วยดูแล
บอกว่า baby โอเคไหมดูแล baby ในท้องอะไรอย่างนี้ก็น่ารักดีฮะ
ตอนนี้รู้กันสองคนครับ